มาดูทหารเรือที่นอกจากทำหน้าที่ช่วยประชาชนแล้ว

เพราะว่าทุกคนจะต้องทำหน้าที่นอกเหนือจากหน้าที่ประจำที่ทำอยู่
ใช่ก็กลายเป็นคนดีที่ได้รับการยกย่องด้วยนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
คือทหารเรือในนี้เขาไปเห็นว่ามีคนร้าย
ขโมยเงินขโมยโทรศัพท์มือถือจากรถยนต์
ของผู้หญิงคนหนึ่ง เขาก็เลยไปเลยช่วยจับเลยจนกระทั่งจับคนร้ายได้ ค่ะ ดีค่ะ
ตอนนี้เขาได้รับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณยกย่องเป็นคนดีนะครับ
โดยพลเรือตรีเอกราชพรมลักพักนะครับ
ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและชายฝั่งและรักษาฝั่ง
ได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่
พันธาเอกธนภูมิพึ่งสูงเนิน
คนดีแบบนี้พูดชื่อสองสามครั้งนะฮะ
พันธาเอกธนภูมิพึ่งสูงเนินนะฮะ
เป็นผู้บังคับหมู่ป้องกันที่หนึ่ง
วดป้องกันที่สองกองร้อยป้องกัน
โดยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
ซึ่งได้แสดงความกล้าหารไม่เกรงกลัวอันตรายนะครับ
วิ่งเข้าจับคนร้ายขณะก่อเหตุลักษัพ
นับเป็นการสร้างคุณงามความดีและสร้างชื่อเสียงให้แก่กองทัพเรือ
สมควรแก่การยกย่องเชิดชูเกียรติ
และเป็นบุคคลตัวอย่างท่ามกลางเสียงปรบมือที่ดังกึกกล้อง

นะครับ เห็นภาพเลย

ก็สืบเนื่องจากเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเวลาประมาณแปดโมงครึ่ง
พันธาเอกธนภูมิเขาไปเจอเหตุคนร้าย
กำลังขโมยกระเป๋าเงินและโทรศัพท์มือถือ
อยู่ภายในรถเก๋งของนางสาวยิสาอินฤทธพงศ์

หน้าร้านทำฟันแห่งหนึ่งในตำบลภูตาหลวงอำเภอสัตหีบ
ระหว่างที่คนร้ายกำลังจะหลบหนีนะ
พันจ่าเอกธนภูมิบอกโอ้โหเห็นแล้วนิ่งนอนใจไม่ได้

ผมเลือดทหารแน่นะครับ

จนสามารถจับตัวส่งดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูทรภูตาหลวงเลยนะครับ